ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการไทยรัฐนิวโชว์นะคะ
วันนี้วันศุกร์ที่หนึ่งตุลาคมเริ่มเดือนใหม่แล้วนะคะ
วันนี้อยู่กับดิฉันอรัชพรชลาดลและคุณพักภูมิพันธ์สถิตย์ค่ะ
วันนี้หนึ่งตุลาคมนะฮะ วันแห่งความหวังใช่ไหมคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างก็ทักทายกันมาหน่อยกันแล้วกัน

ทุกผู้ชมครับวันนี้เราเริ่มต้นด้วยการตามความคืบหน้า
การค้นหาซากเรือที่ล่มในแม่น้ำเจ้าพญา

ยังหาคุณลุงคุณป้าที่จมไปกับเรือนะฮะ
แต่ระหว่างการค้นหาวันนี้มันมีเหตุระทึกเกิดขึ้นนะครับ
เป็นเหตุเรือล่มเหมือนกันอยู่ใกล้ใกล้จุดที่เกิดเหตุเลยนะฮะ

คือเรือลำนี้เนี่ยเขามาช่วยขนอุปกรณ์
ที่จะมาค้นหาซากเรือของคุณลุงคุณป้า

ปรากฏว่าอยู่ดีล่มลงกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเหมือนกันนะครับ

อีกนิดนึงจะถึงข้างหนึ่งแล้ว

โอ้ยพี่บุญ

โอ้

นี่ฮะคือคนไปไหนเนี่ยคนบนเรือ
เนี่ยโชคดีมากกระโดดขึ้นทันนะฮะใช่ค่ะ

ติดเครื่องยนต์เป็นเรือแบบไม้อะฮะเหตุการณ์

วุฒิเหล็กไหลเนี่ย ลงคลิปนี้เอา
ไว้โอ้โหตอนนั้นก็คือระทึกกันเลยล่ะ

คือเอาจริงเราดูเหมือนแบบมันค่อยไหลไปแต่ถ้าลากเรือใหญ่ขนาดนั้น
ไปได้ขนาดนี้แปลว่าน้ำต้องแรงมากนะคะ

ท่านผู้ชมครับมีผู้ที่อยู่บนเรือเนี่ย
เป็นผู้ชายหนึ่งคนนะฮะหนีขึ้นมาจากเรือได้
ทันนะครับขึ้นฝั่งได้อย่างปลอดภัย

ผู้ชมครับก็คือนายมานพคำหอมอายุห้าสิบหก
ปีนะครับนายมานพบอกว่าหลัง
จากนำเรือยนต์เนี่ย ขับมาเพื่อ
ไปช่วยขนอุปกรณ์ประดาน้ำเพื่อ
ใช้ในการงมกู้ซากเรือ
ที่หน้าวัดพนันเชิงพอ

เรือเนี่ยหลุดลอยไปแล้ว

ตอนนั้นเนี่ยน้ำเนี่ยมันจะ

เป็นจังหวะที่สายน้ำสำหรับ

มนะคือเรือเนี่ยไหลไปไหล
ไปไปอยู่ตรงเสาสะพานข้ามแม่น้ำ
เจ้าพระยาพอดีโชคดี
ที่เขาสามารถขึ้นแล้ว
ก็หนีออกมาได้ทันนะฮะค่ะส่วน

นะฮะโอ้โหนี่เป็นเหตุระทึก

ตอนนี้ก็ยังหาร่างของลุงกับป้า

ของเขาอะนะคะ ตั้งแต่เช้า

ยมาทำพิธีขอขมาแล้วก็

นางนรมนนะคะครับนางสาวปุญญา
พรค่ะลูกสาวของนายสมชาย
บอกว่า ตั้งใจมาประ
ในวันนี้คือตั้งใจมาขอขมาเจ้าแม่คงคา

ปฏิบัติภารกิจได้อย่างสำเร็จลุล่วง

หลานของนายสมชายก็บอกเหมือนกันว่า
ตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ยครอบครัวยังทำใจไม่ได้นะเสียใจมาก
วันนี้ก็ตั้งใจจะมาจุดทูบสิบหกดอกไหว้หลวงพ่อโต
เจ้าแม่คงคาด้วยให้เปิดทางเปิดทิศ
ทีมค้นหาเจอร่างของทั้งสองคนได้อย่างเร็ววัน

เมื่อคืนนี้เนี่ยจริงมีกระแสข่าวออกมาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ
เจอร่างของนางนรมนแล้ว
เราก็เลยไปถามลูกสาวของนางนรมนว่าตกลงเจอหรือไม่เจอยังไง
ฝ่ายลูกสาวก็บอกว่ายังไม่ได้รับการยืนยันจากเจ้าหน้าที่เลย
คือเหตุการณ์เมื่อวานเนี่ยประมาณสักหกโมงเย็นนะคะ
มีชาวบ้านเนี่ยเขามาบอกว่าเห็นผู้หญิงลอยน้ำ
ใกล้กับเกาะเกิดซึ่งเป็นเกาะกลางน้ำในพื้นที่อำเภอบางปะอิน
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสักสิบกิโลเมตร
และถัดไปอีกมีชาวบ้านรายงานมาอีกบอกว่า
เจอร่างลอยน้ำผ่านวัดเชิงเลนอำเภอบางไซไปแล้ว

กู้ภัยก็รีบลงพื้นที่ไปตรวจสอบตามที่ชาวบ้านรายงานมา

ก็เลยไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดสมมุติว่าชาวบ้านเห็นร่างลอยไปจริงเนี่ย
ตอนนี้มันอาจจะลอยไกลไปจนถึงจังหวัดปฐุมธานีแล้วก็ได้

ตอนนี้ก็กำลังประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยของปฐุมธานีให้ตรวจสอบอยู่นะคะ
ซึ่งตลอดภารกิจการค้นหาร่างของนายสมชายแล้วก็นางนรมนเนี่ย
อย่างที่บอกว่าครอบครัวมาเกาะติดภารกิจตลอดนะคะ
จากเจ้าหน้าที่แล้วก็จะมีกลุ่มคนเรือที่รู้จักมักคุ้นกับทั้งสองคนมาช่วยค้นหาด้วย
ลูกสาวของนายสมชายเนี่ยถึงขั้นลงเรือออกไปตามหาพ่อเลยนะ
แล้วระหว่างนั้นเนี่ย มีเหตุการณ์เหมือนวิญญาณพ่อปู่ไปเข้าร่างผู้ชายคนนึงอะค่ะ
เหมือนบอกว่าแบบวิญญาณของพ่อมาเข้าร่างแล้วก็บอกว่าอยากขึ้นมาอะไรอย่างนี้

เนี่ยค่ะพ่อปูบอกเอามีกี่คนบอกมาเดี๋ยวปล่อยขึ้นมาให้
ไม่รู้พ่อปู่เป็นคนกักเอาไว้หรือเปล่าหรือยังไงนะ

ลูกสาวบอกว่าพ่อเธอเหมือนลูกสาวบอก พ่อให้ขึ้นมาจะได้กลับมาหาลูก ครับ
ครอบครัวก็คือตอนนี้
ทำใจกันไปส่วนหนึ่งแล้วแม้จะไม่มีลมหายใจก็ขอให้ได้เจอร่างของพ่อก็ยังดี
อยากเอามาประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ
แต่สุดท้ายแล้ววันนี้ก็ยังไม่เจอนะคะ
ทั้งนายสมชายแล้วก็นางนรมนค่ะ

ค้นหาทั้งสองคนเนี่ยเอาเริ่มตั้งแต่วันที่เกิดอุบัติเหตุเลยก็คือวันพุธที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สิบโมงครึ่งนะคะ
วันนั้นเนี่ยวันเกิดเหตุคือกระแสน้ำเนี่ยไหลเชี่ยวมากแล้วลักษณะเป็นน้ำวนด้วย
ก็เลยไม่สามารถลงปฏิบัติการในวันแรกได้
แต่เมื่อวานนี้สามสิบกันยายนค่ะ
เจ้าหน้าที่พบซากเรือล่มลอยห่างจากจุดจมประมาณห้าร้อยเมตร

แต่ก็ยังไม่เจอร่างนายสมชายกับนางนรมนนะคะ
แล้วก็มีการยุติการค้นหาไปตอนสี่ทุ่มครึ่ง
เพราะว่าทัศนวิสัยข้างล่างเนี่ยโอ้โหมันเขาบอกมองไม่เห็นเลย

ก็ยังไม่พบร่างค่ะก็ยังคงลงปฏิบัติหน้าที่กันเหมือนเดิม

ทีนี้ถ้าลองไปดูอุบัติเหตุที่มันเคยเกิดขึ้นในแม่น้ำเจ้าพระยาเหตุเรือล่มเนี่ย
ย้อนกลับไปสิบปีนะคุณผู้ชมหนึ่งมิถุนายนสิบปีที่แล้ว
เป็นเรือบรรทุกน้ำตาลล่มที่วัดท่าการร้อง
แต่ว่าครั้งนั้นไม่มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะ
มาปีห้าเก้า สิบแปด กันยายน

เพราะว่าไปชนสิ่งปลูกสร้างที่วัดสนามชัย
เหตุนี้เสียชีวิตเยอะมากยี่สิบแปดศพนะคะ
มาปีหกศูนย์ ยี่สิบแปดสิงหาคมค่ะ
เรือโป๊ะชนต่อหม้อสะพานที่เกาะเรียน

แต่ก็ไม่มีคนเจ็บหรือเสียชีวิตค่ะ
มาในปีหกสามวันที่สองสิงหาคม

มีผู้โดยสารอยู่หกสิบชีวิตแต่ปลอดภัยทั้งหมดนะคะ
แล้วก็มาเกิดเหตุปีหกสี่เนี่ยแหละค่ะ
กันยายนเรือลากจุงล่มที่หน้าวัดพนันเชิง
มีผู้สูญหายสองคนค่ะ
ครับ เดี๋ยวเราไปดูล่าสุดนะครับ
ในพื้นที่ว่าการค้นหาในขณะนี้เป็นอย่างไรนะครับ
คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
อยู่ที่พระนครศรีอยุธยานะครับ

ล่าสุดเป็นยังไงครับการค้นหาครับคุณจิรายุทธ์

รวมถึงเจ้าหน้าที่กู้ภัยนักประดาน้ำเนี่ยครับ
ได้ทำการใช้เชือกลงไปมัดติด

ซึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาได้ยินเสียงปรบมือดังขึ้นจากจุดที่ปฏิบัติการที่ห่างออกจากที่จุดซึ่งห่างออกไปจากที่จุดที่ผมยืนรายงานอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับ
คือได้ยินเสียงปรบมือก็คือนั่นเป็นสัญญาณที่ว่าสามารถนำเชือกทั้งสี่เส้นเนี่ยครับมัดติดกับเรือได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นไปตามแผนของทางกู้ภัยที่เขาได้มีการวางแผนไว้ตั้งแต่ช่วงกลางวันว่าจะใช้เชือกทั้งหมดสี่เส้นนะครับ
มัดติดกับหัวเรือเอาไว้สองเส้นแล้วก็มัดติดกับเอาไว้ฝั่งซ้ายของเรือหนึ่งเส้นฝั่งขวาของเรืออีกหนึ่งเส้น
จากนั้นจะใช้เรือลากจูงทั้งหมดสี่ลำในการช่วยลากออกมาจากนั้นก็จะมาลากไว้ตรงจุดที่มีน้ำนิ่งหรือว่าน้ำไหลแรงน้อยที่สุดนะครับ
ก่อนจะส่งชุดนักประดาน้ำลงไปค้นหา ผู้สูญหายที่คาดว่าน่าจะติดอยู่ในห้องเครื่องของเรือครับ
คุณจิรายุทธ์ครับตอนนี้เนี่ยเท่ากับว่าผูกเชือกได้สี่เส้นแล้วใช่ไหมฮะกับเรือที่อยู่ใต้น้ำ
ตอนนี้ครับได้รับรายงานว่าได้ทำการผูกเชือกครบแล้วสี่เส้นแต่ยังไม่แต่ยังไม่มีเจ้าหน้าที่นักประดาน้ำเนี่ยขึ้นมาจากน้ำแล้วก็มารายงานตรงฝั่งกองอำนวยการนะครับ
แต่ว่าได้รับการยืนยันมาจากวอลแล้วครับว่าผูกครบแล้วสี่เส้นครับ ครับ แล้วจะลากกันคืนนี้เลยไหมฮะ
ตามคำพูดของท่านรองอธิบดีกรมเจ้าท่านะครับยืนยันว่าภารกิจจะต้องทำให้เสร็จภายในวันนี้ครับ ครับ
คือตั้งใจว่าจะลากไปในจุดที่กระแสน้ำนิ่งเอาให้ได้ในวันนี้เลย
ใช่ครับจะทำการลากจากจุดที่เรือจมอยู่เนี่ยฮะซึ่งเป็นจุดที่ลึกประมาณยี่สิบเมตร
จะลากออกมายังจุดที่มีน้ำนิ่งซึ่งเป็นจุดที่ชาวบ้านเนี่ยครับมักจะมาเล่นน้ำหรือว่าจะมาซักผ้ากันนะครับ
ซึ่งอยู่ห่างจากจุดที่เรือจมเนี่ยประมาณสองร้อยเมตรครับจุดนั้นเคยเป็นจุดที่ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถดำลงไปได้เลยครับ
ว่าจะเป็นตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนก็สามารถดำลงไปค้นหาใต้น้ำได้ครับ
เส้นทางที่ลากขึ้นไปนี่ยังต้องถวนน้ำเหมือนเดิมนะครับ
กระแสน้ำยังแรงอยู่ไหมคะ
กระแสน้ำแรงไหมตอนนี้ครับต้องบอกว่ากระแสน้ำแรงกว่าเมื่อวานเพราะว่าน้ำน้ำเนี่ยครับเพิ่มมากขึ้นกว่าเมื่อวาน
แต่ว่ามันก็ต้องลากทวนกระแสน้ำเหมือนเดิม

มันอยู่ใกล้กับจุดที่ต้องลากทนกระแสน้ำขึ้นมาครับ
ครับ อ่าเพราะฉะนั้นคือ
ภารกิจที่หนึ่งคือผูกเชือกตอนนี้ได้สี่เส้นแล้ว
ภารกิจที่สองก็คือวันนี้เดี๋ยวจะพยายามลากไปเลย
ในจุดที่คิดว่าจะสามารถปฏิบัติการต่อไปได้
ภารกิจต่อไปก็คือก็จะดำลงไปสำรวจ ที่เรือใช่ไหมครับ
ว่าเราจะเจอคุณลุงคุณป้าที่ยังศูนย์หายหรือเปล่า
ใช่ครับภารกิจก็คือว่าจะต้องลากเรือไปได้ก่อน
หลังจากนั้นนะครับจะส่งนักประดาน้ำลงไปทันทีครับ
ก็คือว่าตอนนี้มีนักประดาน้ำสแตนบายรอพร้อมที่จะลงไปค้นหาเนี่ยประมาณสิบกว่าคน
ก็คือจะส่งลงไปพร้อมกันหมดเลยเพราะว่าจุดนั้นเนี่ยเป็นจุดที่น้ำนิ่ง
ไม่ค่อยอันตรายมากนะก็คือสามารถส่งนักประดาน้ำลงไปได้

ครับเมื่อวานนี้เรื่องของศพของผู้หญิงคนนึง
ที่ไปเจอห่างจากจุดที่เรือล่มสักสิบยี่สิบกิโลเมตรเนี่ย
วันนี้ความคืบหน้าเป็นยังไงครับคุณจิรายุทธ์
ความคืบหน้าล่าสุดทางท่านรองอธิบดีกรมเจ้าท่า
ก็ได้บอกกับผมว่าคือศพเมื่อวานได้รับการยืนยันว่า
เจอศพผู้หญิงลอยน้ำอยู่ตรงตำบลเกาะเกิดจริงนะครับ
แต่พอให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยลงพื้นที่ลงเรือไปค้นหานะครับ
ก็ยังไม่พบหลังจากนั้นประมาณหนึ่งชั่วโมง
ก็ได้รับการรายงานมาอีกว่า ไปเจอศพผู้หญิงเนี่ย
ลอยอยู่ในน้ำเจ้าพญาตรงบริเวณวัดเชิงท่า
อำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอีก
เจ้าหน้าที่ก็ออกไปตามค้นหาอีกครั้งหนึ่งก็ยังไม่พบครับ
แล้วก็วันนี้ทางลูกสาวของนางสาวนรมนผู้สูญหาย
เขาก็ได้มีการลงเรือไปค้นหาจนถึงอำเภอสามโคกจังหวัดปฐุมธานี
ก็ยังไม่ พบร่างของ ศพที่ลอยน้ำตามคำบอกเล่าของชาวบ้านครับครับ
ครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เรายังไม่เจอทั้งลุงสมชายแล้วก็ป้านรุมลนะ

ส่วนภารกิจต่างก็เป็นอย่างที่คุณจิรายุทธ์บอกนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดในขณะนี้นะครับ
มีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวให้คุณจรายุทธ์รายงานเข้ามาใหม่นะ

ขอบคุณนะครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ

ล่าสุดก็คือในช่วงเวลาเนี่ยหนึ่งทุ่มสิบห้านาทีนะคะ
แต่เดี๋ยวจะพาไปดูปฏิบัติการทั้งวันว่าวันนี้กลุ่มเจ้าหน้าที่
มีใครลงไปบ้างใครร่วมภารกิจบ้าง
แล้วก็ทำอะไรกันไปบ้างนะคะสำหรับปฏิบัติการกู้ซากเรือ
แล้วก็ค้นหาผู้สูญหายก็คือคุณลุงสมชายกับคุณป้านรมน
ตั้งแต่เช้าเลยเนี่ยนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่เป็นกรมเจ้าท่า
มีนักประดาน้ำของสมาคมอายุทยารวมใจ
มีหน่วยซิลจากทหารเรือด้วยนะคะ
ที่เขาขอมาช่วยภารกิจนี้แปดนายด้วยกัน
ตอนเช้าเขาประชุมหาเรือนก่อนในการวางแนวทาง
ที่จะลากเรือที่จมอยู่ใต้น้ำออกมาจุดที่น้ำนิ่ง

มันจะง่ายต่อการค้นหาผู้สูญหาย

เพราะว่าเมื่อวานนี้คุณผู้ชมคืออย่างที่บอกว่า
ทัศนวิสัยข้างใต้น้ำเนี่ยนอกจากน้ำจะวนน้ำจะไหลแรงแล้ว

กว่าจะเอาเชือกเส้นใหญ่ผูกติดกับเรือได้สองเส้น
แล้วลากมาเนี่ยทรหดหน้าดู

พอลากถวนน้ำกลายเป็นว่าเชือกขาดไปเส้นหนึ่งอีกนะคะ
วันนี้ก็เลยต้องมีการเริ่มกันใหม่อีกทีนึง

เพราะว่าก็น่าจะเป็นสองนายที่ดำน้ำได้แข็งที่สุดแล้วนะคะ
ลงไปดูเลยว่าเรือเนี่ยมันจมอยู่ที่จุดเดิมไหม

มันลอยออกไปจากจุดที่เจอเมื่อวานประมาณสักยี่สิบเมตร
หลังจากที่ถูกล่าออกมาแค่นิดเดียวเท่านั้นเอง
เจ้าหน้าที่ก็เลยตัดสินใจเอาเชือกลงไปมัดอีกค่ะ
เชือกอีกสี่เส้นลงไปมัดผูกติดกับเรือ
แล้วก็จะใช้เรือลากจูงรวมเป็นห้าลำนะคะ

รวมเป็นห้าลำช่วยกันลากออกมา
ซึ่งถ้าเป็นไปได้เนี่ยภายในวันนี้
น่าจะลากเรือออกมายังจุดที่น้ำนิ่งได้
เพื่อที่จะได้ง่ายต่อการที่จะให้นักประดาน้ำ
ลงไปค้นหาผู้สูญหายนะคะ

กระแสน้ำวันนี้มันดันแรงกว่าเมื่อวานอีกอะค่ะ

ช่วงบ่ายเนี่ยหน่วยซิลเขาเอาเชือกลงไปผูกได้สองเส้น
แต่มันเกิดอุบัติเหตุขึ้นด้วยนะคะ
คือมีเชือกเส้นหนึ่งหลุดออกจากเรือใต้น้ำ
ก็เลยต้องมีการเหมือนแบบเริ่มใหม่อีกอะ
เอาเชือกลงไปแล้วมัดใหม่อีกรอบนึง
นี่เป็นภาพจำลองที่เราทำให้ท่านผู้ชมเห็นปฏิบัติการในวันนี้นะฮะ
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะคือเอาเชือกลงไปผูกกับเรือที่จมอยู่ที่ประมาณยี่สิบเมตรใช่ไหมคะข้างล่างเนี่ย
แล้วก็เนี่ยจะเอาขึ้นมาผูกติดกับเรือห้าลำ
แล้วก็ให้ช่วยกันลากทวนกระแสน้ำไปอยู่ในจุดที่น้ำนิ่ง
เพื่อที่จะสะดวกต่อการค้นหาแล้วก็ปฏิบัติภารกิจ
นายภูริพัฒน์ธีรกุลพิสุทธิ์รองอธิบดีกรมเจ้าท่าก็บอกนะคะว่า
ที่ปรับเปลี่ยนคือจริงตอนแรกจะผูกห้าเส้น
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคำนวณเวลาแล้วมันไม่ได้
มันจะใช้เวลานานเกินไปก็เลยจะใช้เป็นสี่เส้นกับเรือสี่ลำแทนนะคะ

แล้วก็ใช้เรือทั้งหมดเนี่ยหกลำ
เส้นคือผูกกับเรือแต่ละลำแล้วแล้วก็มีเรือใหญ่ที่นำอยู่ข้างหน้าอีกสองลำ
คือต้องทุ่นแรงกันไปอะเพราะว่าถ้าใช้เรือเล็กแค่สี่ลำเนี่ย
มันอาจจะสู้แรงกระแสน้ำไม่ไหวนะคะ
ซึ่งก็ยืนยันเลยว่ากรมเจ้าท่าบอกว่าวันนี้ต้องทำภารกิจให้เสร็จให้ได้
คือต้องลากเรือออกมาจากจุดน้ำแรงให้ได้
ส่วนประเด็นเรื่องที่ชาวบ้านเห็นศพลอยไปที่ลำน้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะคะ
อย่างที่บอกว่ายังไม่ได้รับการยืนยัน
แต่ค่อนข้างแน่ชัดว่าเป็นศพผู้หญิง
แต่จะใช่ศพของป้านรมนหรือเปล่าเนี่ย
ต้องรอให้เจอก่อนแล้วต้องรอให้ยืนยันได้ก่อน
ก็กะว่าถ้าเกิดคืนนี้ลากได้สักทุ่มหนึ่งแล้วเราสามารถ ลากเรือลำนี้ไปอยู่ในจุดที่ มีกระแสน้ำที่ไม่วนนะครับ
ต้องเรียนว่าจุดนี้เป็นจุดกระแสน้ำวนแล้วก็มีความลึกมีความลึกถึงยี่สิบเมตร
อันนี้คืออุปสรรคแล้วก็ทัศนวิสัยเป็นศูนย์
อันนี้เป็นเรื่องที่เป็นอุปสรรคอย่างมากครับ
ถ้าเกิดเราลากมาตรงนี้ได้เนี่ย

อาจารย์ ลูกหลานมารับแล้ว อาจารย์ แหวกผักเลยมันแหวกไม่ได้สิมันเป็นเรือท้องแบน

ใช่เลยเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะ

ออกมา
มาก็มาออกมาเร็วมารับแล้วเนี่ย เนี่ยกลิ่นน่ะโอ้หยกจริง ออกมาเอาหยกลง เนี่ย อาจารย์ ดึงดึงปอดได้ไหม ถุงดำนั้นเปล่า ถุงดำคืออะไร
ลงเลย ไม่ได้ แม่ อุ้ย
นี่เป็นคลิปที่ลูกสาวของป้านรมนนะคะนางสาวสุพรรษาเนี่ย
ลงเรือไปกับกู้ภัยตอนที่ได้ข่าวว่ามีชาวบ้านเห็นศพผู้หญิงลอยไปตามแม่น้ำเจ้าพระยา
เธอบอกหนูขอไปด้วยขอไปตามหาแม่ด้วยคน
ก็นึกว่าตามไปคิดว่าจะเจอตามที่ชาวบ้านบอกสุดท้ายก็ไม่เจอนะคะ
เธอบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ยอุตส่าห์ไปกราบไหว้ขอพรศาลหลักเมืองเพื่อจะได้เจอร่างแม่โดยเร็ว
แล้วก็รีบออกไปลงเรือตามหาศพแม่แต่สุดท้ายแล้วก็ยังไม่เจอค่ะ
ในความคิดส่วนตัวของหนูก็คืออาจจะยังอยู่บริเวณวัดเชิงอะไรอย่างนี้ค่ะ
อาจจะยังไม่ไปถึงนู่นแต่ก็ห้าสิบห้าสิบอยู่เพราะเราไปยันปฐุมแล้วก็ไม่เจออะไรเลย
เลาะลัดเลาะตามย่าตามอะไรแล้วไม่มีก็มันห้าสิบห้าสิบอะค่ะ
เพราะบางคนบางบางคนก็บอกว่าเจอเจอแล้วไปเอานำศพไปโรงพยาบาลปฐุมแล้วเราก็โทรไปแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ

เราได้ข้อมูลเพิ่มเติมจากนายอนันต์นะคะซึ่งเป็นญาติของคุณลุงสมชายผู้สูญหายนี่แหละ
เขาเคยขับเรือลากจูงสินค้าเขาบอกว่า
จุดที่เรือล่มเนี่ยคือตรงนั้นมันเป็นจุดที่ยากที่สุด
และเป็นจุดที่ต้องใช้ความชำนาญที่สุดในการขับเรือ
แล้วเรือที่ลุงสมชายขับเนี่ยคือลำซ้ายสุด
เป็นหน้าที่สำคัญเลยเพราะว่าต้องมีการใช้เหมือนกับว่า
ถ่วงสมดุลของเรือขนสินค้าเพราะว่าเหมือนอยู่ฝั่งซ้ายสุดเลยค่ะ
ก็ต้องใช้ความชำนาญของคนขับเรือเป็นอย่างมาก
คือมันเป็นจุดแม่น้ำใหญ่สองเส้นมาบรรจบกันนะฮะ
เหมือนเป็นทางสามแยกสามแพร่งอะ

น้ำวนแบบโอ้โหไหลแรงด้วยในช่วงเวลานี้
มันก็เลยต้องแบบใช้ความชำนาญในการควบคุมสมดุลเรือนะคะ
ทีนี้เขายังบอกด้วยว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย

แต่ว่าส่วนใหญ่เป็นเรือไม้ขนาดเล็กค่ะ
ลักษณะคือถูกน้ำวนดูดเข้าไป
แต่พอมันเป็นเหตุการณ์แบบนั้นบ่อยเข้า
มันเลยเกิดเป็นความเชื่อขึ้นมาคุณภาคภูมิ ครับ
เขาบอกว่าถ้าใครแบบขับเรือมาบังคับเรือมา

เตรียมทูบไว้เลยนะจุดเลยเก้าดอก

โยนลูกมะพร้าวให้น้ำวนดูดเข้าไปก่อน

นี่ลักษณะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นทางแบบเนี้ยฮะ อ่าเนี่ย
เห็นตรงจุดตรงนั้นไหมคะที่มันจะเป็นไหลแรงแรง

ซึ่งเรือสินค้าที่เรือของลุงสมชายกับป้านรมน
เป็นเรือลากจูงเนี่ยจะต้องผ่านไปให้ได้

นอกจากจะใช้ความชำนาญแล้วก็เอาความเชื่อเข้าช่วยด้วย

แต่เขาบอกเรือสมัยนี้มันไม่เล็กเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
ต่อให้น้ำวนแรงแค่ไหนก็จะดูดเรือใหญ่ลงไปไม่ได้
เลยคิดว่าครั้งนี้มันคงจะเป็นอุบัติเหตุจริงนั่นแหละ
มันเป็นเรื่องสุดวิสัยจริงไม่น่าจะเป็นอาถรรพ์น้ำวนอะไรหรอก
เพราะถ้าเอาตามความเชื่อชาวเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ย
เวลาขับผ่านตรงสามแยกวัดพนันเชิงเขาจะยกมือไหว้หลวงพ่อโตทุกครั้ง
ให้การเดินเรือลุล่วงไปได้ด้วยดี
แต่ตรงนี้พูดง่ายดีกว่าระดับเซียนก็ยังมีโอกาสพลาด
และมันไม่ใช่มันไม่ใช่ว่าเป็นลำแรกที่มีพลาด
ทุกปีมันก็มีมาแต่ว่าเรือเล็ก
หรือว่าจะเป็นเรือไม้เรือยนไม้ธรรมดามันก็มีมาทุกปี
ตรงเนี้ยอย่างหลวงพ่อโตวัดพนันเชิงเนี่ย
ที่อายุทยาเนี่ยเป็นจุดศูนย์รวมใจของชาวอยุธยา
แล้วประวัติศาสตร์ที่เขาเล่าลือกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
คนที่จะทำเนี่ยจะผ่านไปผ่านมาแถวนี้หนึ่ง
จะต้องยกมือไหว้หลวงพ่อโต

คนที่เขาออกมาเนี่ยใช่ป่ะขอเหมือนกับ

ว่าลูกพระลูกช้างจะผ่านตรงนี้ขอให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับ
อย่าให้มีเหตุอันใดที่ว่าเสียหายใช่ไหม
แต่นี่ตอนนี้คือมันสุดวิสัยจริงหลวงพ่อท่านก็ช่วยไม่ไหวเหมือนกัน

เพราะว่า มันเป็นพูดง่ายดีกว่าอุปสรรคล้วน
แล้วก็ล่าสุดนะครับคุณจิรายุทธ์ผู้สื่อข่าวของเราแจ้งเข้ามา
บอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยขอปรับแผนเพิ่มหน่อยนะฮะ
เชือกสี่เส้นที่เอาไปผูกเอาไว้กับเรือที่จมอยู่
ตอนนี้จะขอเพิ่มอีกเส้นหนึ่งเป็นห้าเส้นเพื่อความชัวร์
เพิ่มกลับมาเป็นห้าเส้นเหมือนตามแผนตามแรก

ตอนนี้หน่วยซิลกำลังลงไปผูกเชือกเส้นที่ห้านะครับ
ว่าสักทุ่มครึ่งเนี่ยช่วงเวลาประมาณอย่างนี้
ถ้าผูกสำเร็จเนี่ยหลังจากนั้นก็จะปฏิบัติภารกิจต่อไป
ก็คือการลากจูงเข้ามาในจุดที่เป็นน้ำนิ่งนะฮะ

เพราะเขายืนยันแล้วว่าจะพยายามลากกลับมาให้ได้ภายในวันนี้นะคะ